ทำไมไม่มองว่าไฮโซเป็นของเล่นดาราบ้างล่ะ
ในมุมของผู้หญิงก็อยากแต่งงาน
สำหรับความรักครั้งนี้อยากจะบอกอะไรกับเขา

เหมือนเวลาจะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตอะ

ถ้าทำให้ฉันมีความสุขไม่ได้

ให้คุณมีความสุขในแบบของคุณดีกว่า

การที่เราเข้าอกเข้าใจและเห็นใจกัน
มินว่าความรักมันใช้คำว่าถูกผิดไม่ได้
เพราะฉะนั้นมินม องว่าความรักอะ อืม

เข้าอกเข้าใจและมีเมตตา

ความรัก เป็นความสวยงามของชีวิตอืม

อ่าถูก ต้อง อืม เพราะฉะนั้นการที่มีคน

มันเป็นเรื่องที่เราต้องเห็นคุณค่า

คิดยังไงกับคำว่าของเล่นไฮโซบ้าง?

บางคนก็บอกว่าไฮโซเป็นของเล่นดารา
บางคนก็บอกว่าไฮโซดาราเป็นของเล่นไฮโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็แล้วแต่มุมมอง ของคนค่ะ ครับ อื
ไม่ได้คิดอะไร เพราะมินมองว่า

มันเกิดจากความจริงใจและความตั้งใจ
ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนไปสู่คนรัก
คนรักไปสู่คู่รักคู่แต่งงาน ค่ะใช่ ครับ
ก็ทำไมไม่มองว่าไฮโซเป็นของเล่นดาราบ้างอะคะ

คุณโอ๊ตเนี่ยเรียนเอ่ออสังหาริมทรัพย์ที่จุฬาค่ะ
เป็นคอร์สเรียนที่มินก็เข้าไปเรียนพร้อมกัน
แต่สมัยเรียนไม่เจอกันนะคะ อืมสมัยเรียน อ่า

คิดว่าประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่งอะค่ะ อืม
คุณโอ๊ตเขาก็เอารายชื่อพวก alumni อะ
เอารายชื่อเด็กในรุ่นมาดู
ว่าใครพอจะเป็นลูกค้าได้บ้าง ก็สุดท้ายก็กลายเป็นลูกค้า มีการขอเป็นแฟนครั้งแรกยังไง?
เนาะก็ต้องมีการคุยกัน เรื่องกองทุน เรื่องหุ้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะที่เขาต้องคุยกับเราถูก อ่าฮะ

ทุกครั้งที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็จะมีแซะๆหยอด

แต่เราก็มีชั้นเชิงอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า

แล้วพอก่อนกลับมินกำลังจะขึ้นรถ
เขาก็แบบว่าเขาก็บอกความในใจ
เขาก็บอกว่าเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็แบบโหนี่แบบมันชัดเจนแล้ว

แล้วหลังจากนั้นมันก็พัฒนามาเรื่อยๆอะค่ะ

ก็คือก็ก็มีชีวิตชีวา

นี่เป็นความรักที่ดีที่สุดในชีวิตไหมคะ?

เลิกกันก็เป็นร้อยหนตั้งแต่ปีแ

อืมปีแรกอะมันเป็นการปรับจูน
ช่วงแรกที่คุยกันก็ยากพอสมควรค่ะ

ถ้ายกเลิกหรือว่าถอดใจนะวันนั้นก็ไม่มีวันนี้
ถ้าถอดใจตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีวันนี

ซึ่งซึ่งมินมองว่า
การที่เราจะมีใครสักคนน่ะ
มันเหมือนมันเหมือนวงกลมสองอันอะ
ที่ตอนแรกก็มีแค่ตัวเองอะ

แต่วันหนึ่งถ้ามันจะต้องร่วมกันอะ

แต่มันคือความเข้าใจและ

ที่ที่จะเติบโตไปพร้อมๆกัน

เนาะในจุดที่เขาอาจจะไม่ต้องเข้าใจหรอก อืม

นั่นก็คือการอนุญาตให้เราเติบโตในรูปแบบของเรา
และให้เกียรติการตัดสินใจของเราค่ะ
มีภาพความฝันว่าอยากจะแต่งงานในรูปแบบไหนไหมคะ?
มีแบบงานแต่งงานในจินตนาการของเราไหม?
เคยมีตอนตอนเด็กๆ ตอนที่แบบสมัยเพิ่งกลับมาจากมอนทานาค่ะ อืม

เพราะตอนนั้น host family มินอะแต่งงาน

ก็เห็นแบบเขาเต้นลำกับคุณพ่อ
ก่อนที่จะส่งตัวให้เจ้าบ่าวหรืออะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยกลับมาบอกคุณแม่สมัยเด็ก ๆ เลยอะ

จะแต่งงานแบบเฉพาะครอบครัว
จัดเล็กๆอบอุ่น จัดเล็กๆแบบอบอุ่น ริมชายหาดอะไรอย่างเงี้ย
สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม

ถ้าชีวิตเนี้ยลูกจะไม่คบค้าสมาคมกับใครอีกแล้ว

คือด้วยความที่ สังคมสังคม เราอะค่ะ อืมใช่ใช่

ในคู่ค้าธุรกิจเอ่ย

เราก็จะมีคู่ค้าหรือว่าญาติ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุก คนก็รักเรา อืมค่ะ

ลองคิดภาพถ้าวันหนึ่งเราไม่บอกเขาอะ

ก็คงต้องมีในรูปแบบที่มันเหมาะสมค่ะ

ไม่อยากแต่งงานหรือว่ากลัวการแต่งงาน

ไม่เคยอยากใช้ชีวิตบนความกลัว
ใช่ค่ะมินว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัวก็คือ
ชีวิตที่ไม่ได้เติบโตแล้วก็

มีนครับ แต่งงานกับพี่หน่อยสิครับ
ในมุมของผู้หญิงก็อยากแต่งงาน

ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ใช่ยังยัง อืม

จริงๆมินมองว่ามินอยากดูแลตัวเองได้ค่ะ
คือหมายถึงว่าอยากเป็นคนที่เอ

สานต่ออะไรที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจไว้

เขาไม่ต้องมาคอยดูแลเรามากมาย

ถึงวันที่เรามั่นคงกับชีวิตเราอะค่ะ

มินมองว่าอยู่กับปัจจุบันดีที่สุด

นั่นเรียกว่าความคาดหวัง
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างความคาดหวังขึ้นมา

เรามักจะทำร้ายคนที่เรารักหลายๆคน

ริง ๆ แล้วความสัมพันธ์ที่ดีงามก็จะหายไปค่ะ ครับ อื
สำหรับความรักครั้งนี้อยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณ
สำหรับการให้เกียรติมินอย่างสม่ำเสมอ

แล้วก็การยืนเคียงข้างในทุกๆการตัดสินใจของมิน
ไม่ว่ามันจะเกิดจากการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม
แต่สิ่งที่มันสัมผัสได้ก็คือ
การยืนเคียงข้างมินอย่างสม่ำเสมอ
ก็ขอบคุณสำหรับการจริงใจครั้งนี้ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป